ต่อกันที่ช็อตเด็ดมวยไทยรัฐนะคะวันนี้นำเสนอคำว่า
เหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะเมื่อคนที่ถูกนับไปก่อน
สุดท้ายกัดฟันกลับมาชนะน็อกได้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณเอกชุมพรค่ะ
เอาละครับช็อตสวยมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรนะครับ
ย้อนกลับไปดูคู่นี้น้ำเงินนี่สิงห์สุริยาจอมดีเดือด
เคยชกกับชาติชายโมโกลายเนี่ยไฟเดียวครับคุณผู้ชมครับ

แทบจะคลานขึ้นมาแล้วครับพญาหลวง

เป๋ไปเป๋มาโดนนับแปดไปแล้ว
หลังจากนั้นไล่ทุบเลยหมัดขวาหมัดขวาเหมือนเสือขย่ำเหยื่อตอนนี้วินาทีทอง
กัดกรามโชว์บอกว่าพี่ฟื้นแล้วนะไอ้น้อง
แม่เหนียวเหลือเกินครับมาจากค่ายใหญ่ชห้าพยัคฆ์นะครับ
ดูอีกทีหนึ่งหมัดซ้ายดอกนี้ครับแม่วาดมาอย่างสวยเลยครับครึ่งวงกลม
ฟื้นหรือยังครับแหม่ค่ายนี้ยาบำรุงสั่งจากอเมริกาเลยครับ
กระปุกเป็นแสนว่ากันอย่างนั้นเดี๋ยวดูครับพญาหลวงยาออกฤทธิ์หรือเปล่า
ต้องเอาคืนแล้วนะครับไม่เอานับคืนก็เอาต้องเอาน็อกไปเลย
หมัดซ้ายวืดวาดไป วงในกอดไว้ก่อนพยายามเผาเวลาไปด้วยนะสิงห์สุริยา
ไม่อยากปะทะด้วยอ้าวแทงเข่าแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้
แม่หน้าขมำเลยครับ
ตาลอยสิงห์สุริยาดูอีกครั้งนะ

นี่เป็นช็อตที่โดนนับของพญาหลวง
แล้วต่อไปเป็นช็อตที่ตัวเองชนะน็อก
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
นี่คือช็อตสวยมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรครับ